มาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเหตุการณ์อุกอาจที่เกิดขึ้นวันนี้
เป็นพาดหัวตัวรองในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
ถล่มอศสี่ศพคาโรงเรียนโจรใต้อมหิต
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งติดตามตัวคนร้ายอยู่นะคะ

เพราะคนร้ายบุกเข้าไปยิงอาสาสมัคร
กำลังทำหน้าที่ดูแลรักษาความปลอดภัยถึงในโรงเรียนเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดปัตตานีที่อำเภอยะรังนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนเสียชีวิตสี่นาย
ขณะที่กำลังดูแลความปลอดภัยในโรงเรียนบ้านบูโกะที่ตำบลประจันทร์
พอหลังจากเกิดเหตุก็มีการยิงต่อสู้กัน
ระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มคนร้ายด้วยนะคะ
จนสามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคน
แล้ววันนี้ค่ะพลตำรวจตรีปิยวัตรเฉลิมศรี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปัตตานี
ก็มีการเรียกประชุมทีมเพื่อที่จะติดตามตัวคนร้าย
แล้วก็พบว่าคนร้ายที่ก่อเหตุทั้งหมดมีประมาณ เจ็ดถึงแปด คนนะคะ
ใช้รถจักรยานยนต์เป็นภาษณะในการหลบหนี
โดยคนร้ายเขาใช้วิธีการคือเหมือนเป็นการตบตาเจ้าหน้าที่
แต่งชุดเหมือนเจ้าหน้าที่เลยแล้วก็เข้าไปก่อเหตุสี่คน
ขณะที่เข้าไปก่อเหตุนะคุณอาสาสมัครที่นั่งอยู่ตรงสาลา
ถูกซุ่มโจมตีถูกยิงนะครับพวกเขาก็ต่อสู้นะ
และมีอาสาสมัครอีกคนที่ยืนอยู่ห่างเห็นเพื่อนถูกยิง
ก็ชักปืนออกมายิงต่อสู้กับคนร้าย
จนกระทั่งอาสาทั้งสี่เสียชีวิตคาโรงเรียนเลยนะครับ
แล้วก็มีคนร้ายได้รับบาดเจ็บด้วยเพราะว่ามีรอยเลือดหยดของคนร้าย

แล้วพอคนร้ายเขาก่อเหตุเขาก็ขโมยอาวุธปืนของทางอศทั้งสี่
ไปไปสี่กระบอกนะคะแล้วพอหลังจากก่อเหตุเสร็จ
คนร้ายเขาแบ่งกลุ่มกันคุณออกเป็นสองกลุ่ม

กลุ่มแรกมีข้อมูลมาว่าหนีไปพร้อมอาวุธปืนที่มีการปล้นได้
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นชุดจัดเสบียงแล้วก็ดูต้นทาง
ซึ่งกลุ่มที่สองเขาหนีมาทางอำเภอเมืองปัตตานี
ก็มาเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่แล้วก็เกิดการยิงปะทะกัน
จนเจ้าหน้าที่จับกลุ่มคนร้ายได้หนึ่งคน
จากการตรวจสอบค่ะก็พบว่าคนร้ายเป็นสมาชิกกลุ่มแนวร่วม
เคยถูกจับกุมได้เมื่อปีหกหนึ่งนะคะ
ส่วนคนอื่นตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ระหว่างติดตามตัว
โดยขยายผลจากอาวุธปืนที่ยึดได้
คาดว่าเป็นปืนที่เคยใช้ก่อเหตุในที่ไหนบ้าง

แล้วก็คิดว่าน่าจะรู้ตัวคนก่อเหตุคนอื่นเร็วนี้
ส่วนบรรยากาศที่โรงเรียนบ้านบูโกะวันนี้เนี่ยนะคะ
โรงเรียนมีการประกาศหยุดเรียน
แต่คุณครูยังมาทำงานตามปกตินะคะ
ตั้งแต่เช้าเนี่ยนายหมาตะเหลบ
ผู้อำนวยการโรงเรียนก็มาเปิดประตูโรงเรียนด้วยตัวเองเลยนะคะครับ
ผอบอกว่า แม้ว่าโรงเรียนวันนี้จะเปิด

เปิดก็คือมีครูมาที่โรงเรียน
เพราะว่าครูหลายคนเองก็ยังเสียขวัญ
ยังตกใจอยู่ยังเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
ส่วนผอก็บอกนะคะบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุการณ์

โรงเรียนก็ต้องมีการกันคุณครูกันนักเรียนให้ไปอยู่ในห้อง
แล้วช่วงเวลาที่เกิดเหตุวุ่นวายกันทั้งโรงเรียนเลยนะคะ

คนร้ายมาบุกยิงถึงในโรงเรียนนะครับ

ทหารก็มีการเข้ามาตรวจสอบ

ก็มีการแจ้งให้ผู้ปกครองมารับเด็กนักเรียนกลับบ้าน
เหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความหวาดกลัว
ให้กับทั้งคุณครูนักเรียนและผู้ปกครอง
แล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
เพราะว่าจริงโรงเรียนน่าจะเป็นสถานที่
ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเด็กนะคะ
แล้วก็เป็นที่ที่ถูกป้องกันไว้ตามหลักสากลด้วยนะครับ